แต่ที่ระยองเนี่ยอันนี้ไม่โชคดีเหมือนเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
นี่ฮะ เด็กที่เสียชีวิตอายุสิบหกค่ะ ไปกับเพื่อนซ้อนสามกันไปจักรยานยนต์นะฮะ
ไปงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อนนะครับขณะที่ขี่จักรยานยนต์ จะกลับบ้าน
ประมาณสี่ทุ่มนะครับผ่านมาแถวริมถนนแถวถนนสายหาดพยูนหนองแฟบ
นะครับก็จอดรถเพื่อจะปัสสาวะกันปวดปัสสาวะพอดี
มีจักรยานยนต์ขี่ตามมาแล้วกราดยิงใส่ฮะ โดนเข้าไปคนหนึ่งเสียชีวิตครับ
อีกสองคนรอดมาได้นะครับผู้ที่รอดมาได้เนี่ยชื่อว่านายประวุฒิจุลนาค
อายุยี่สิบสามกับนายภูวนาศใจตั้งอายุยี่สิบนะฮะเขาก็ยืนรอให้การกับตำรวจ
สพบัญชาง ส่วนคนที่เสียชีวิตนะฮะชื่อว่านายมงคลอายุสิบหก ถูกปืนขนาดเก้ามม.
ยิงเข้าที่หลังนะฮะหัวกระสุนเนี่ยฉลับไปถึงหน้าอกข้างซ้ายนะครับอ่า
ก็เสียชีวิตเลยนะฮะคาที่ทั้งสามเป็นนักเรียนอาชีวะของสถาบันแห่งหนึ่ง
ในเขตเทศบาลเมืองมับตะพุธนะครับ

นายประวุฒินะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสามที่อยู่ในเหตุการณ์
บอกว่าเมื่อคืนนี้ไปงานเลี้ยงฉลองวันเกิดเพื่อนมานะครับ
ก็ไปกันสามคนซ้อนสามรถจักรยานยนต์
หลังจากนั้นก็ขี่รถจะกลับที่พักกัน
ระหว่างทางเกิดปวดปัสสาวะก็จอดรถแวะข้างทาง
แล้วมีจักรยานยนต์คันหนึ่งนะครับ
ที่เห็นเนี่ยคือเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวขี่กันมาสองคน
โดยไปจอดเลยในจุดที่ กลุ่มสามคนนี้เขายืนปัสสาวะกันอยู่เล็กน้อย
แล้วคนที่เป็นผู้ชายก็ควักปืนขึ้นมารัวยิงจนหมดแม็กซ์ ค่ะ
ไม่ใช่นัดเดียวนะฮะ รัวยิงจนหมดแม็กซ์นะครับ
ตอนนั้นพวกตนก็พากันวิ่งหนีแตกกระเจิงนะครับ
หลังจากได้ยินเสียงปืนนัดแรกเนี่ยวิ่งเลยนะ
โดย นายประวุฒิกับนายภูวนาศเนี่ยบอกว่ารอดจากคมกระสุนบุดหวิดนะครับ
ส่วนนายมงคลถูกกระสุนเข้าที่หลังหนึ่งนัดแล้วก็ล้มฟุบลงไปเลยนะครับ
หลังจากที่หนีกันไปเนี่ยห่างกันไปสักยี่สิบเมตร
แล้วก็เสียงปืนหมดลงไปเนี่ยก็มาดูกันก็พบว่า
โดนยิงแล้วก็เสียชีวิตแล้ว
นายประวุฒิบอกว่าไม่เคยมีเรื่องแล้วก็ไม่รู้จักกับมือปืนด้วยนะครับ
ที่รอดชีวิตมาได้ที่แคล้วคลาดอาจจะเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คล้องคลออยู่
สำหรับนายประวุฒินะ มีพระหลวงพ่อคูณ รุ่นรับเสด็จกับหลวงพ่อเสง
แต่ว่าเขาคล้องอยู่สามองค์นะครับทั้งหลวงพระคูณหลวงพ่อเสงนะครับ
อันนี้นายประวุฒิเขาบอกว่าที่เขารอดมาได้น่าจะเนี่ยแหละฮะ
บรมีของหลวงพระคูณกับหลวงพ่อเสงนะครับ
ส่วนน้องที่เสียชีวิตนะครับญาตินำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดคลองบางไผ่
ในพื้นที่ตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ
เป็นนักเรียนอาชีวะนะฮะในพื้นที่มาพตะพุธ
ก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ
แม่ของนายมงคลนะครับบอกว่า เมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุลูกขอไปงานวันเกิดเพื่อน
ก็ได้โทรไปถามลูกก็บอกว่ากำลังจะกลับบ้านแล้ว
ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นลูกชายถูกยิงเสียชีวิต
ข้องใจว่าคนร้ายทำไมถึงขั้นต้องมายิงกันตายนะ
ถามเพื่อนของลูกก็บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรกับใคร
อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
เพราะแม่อยากจะถามคนก่อเหตุว่าทำไมถึงโหดร้ายขนาดนี้
คาใจที่ว่าทำไมต้องมาทำลูกเรา

แล้วแม่ก็อยากถามพ่อกับแม่เขาด้วย
ว่าทำไมลูกของคุณถึงเป็นแบบนี้
แล้วก็มากับเพื่อนผู้หญิงอะแล้วผู้หญิงมันทำใจด้วยทำ
ทำใจด้วยอะไรใช่ไหม
แม่จะเลี้ยงโตมาขนาดนี้เลี้ยงยากมาก
แล้วก็ตอนก่อนที่
คุณแม่บอกว่ามันก็มีเรื่องที่เหมือนกับเป็นอาถรรพ์

ช่วงที่สับปะเหลอกำลังมัตราสังลูกชายเนี่ย
สับปะเรอบอกว่าศพลูกชายเนี่ย
เหมือนกับหันหน้าหนีเมินหน้าหนีนะครับเหมือนกับไม่ยอม
ก็เลยคาดว่าลูกชายน่าจะยังห่วงอยู่และต้องการให้มือยิงเนี่ย มาขอขมาศพ

ตอนที่มัดตาสังอะไรแล้วอย่างนี้นะเขาก็จะทำพิธีของเขาใช่ไหมเขาจะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาต้องมีอะไรคาใจกับคนที่ขับรถนะ
เขาบอกให้มาขอเข้ามา แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
เพื่อนเขาอยู่อย่างนี้ตอนที่ทำมัตตาสังอะไรนะ
บอกว่าเขาหันหน้าไปเลย หันหน้าแบบ ในความรู้สึกของเขาใช่ไหม
พ่อของผู้ตายก็บอกนะครับบอกว่าไม่คิดว่ามือยิงจะโหดเยี่ยมขนาดนี้
ทำกันได้ขนาดนี้อยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มตัว
มาให้ได้โดยเร็ว ความหมายในคนที่คนที่ยิงเนี่ยมัน มันไม่ใช่อะ ตัวเองอะ อายุก็เยอะแล้วนะเป็นผู้ใหญ่นะน่าจะรู้ว่าเด็กเป็นยังไงเป็นยังไงถึงจะโกรธก็ไม่น่าลงทุนถึงขนาดนั้นถึงขนาดจะยิงเลยยิงไม่ใช่ว่ายิงขู่หรือว่า แค่ว่าเม็ดเดียวนี่เขาบอกว่าไม่รู้ว่ากี่เม็ดอะไรยิง ก็สิบกว่าเม็ดสิบกว่าว่ากันหมดแม็กถ้าเด็กอะ ยิงโป้งเดียวมันก็วิ่งหนีหมดแล้วมันก็กลัวไม่ว่า
คือกลุ่มเพื่อนของผู้ตายสองคนเขายืนยันว่ากลุ่มของพวกเขาเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับใคร
แล้วคนที่มาก่อเหตุชายหญิงสองคนที่ขี่จักรยานยนต์มาหยุดแล้วก็มายิงใส่เนี่ย
คือดูแล้วก็ไม่ใช่รุ่นราวคราวเดียวกันหรือว่าเป็นนักศึกษาต่างสถาบัน

ก็เลยไม่รู้ว่าเพราะอะไรจำคนผิดหรืออะไรยังไงนะครับ
ตำรวจสพบ้านฉางก็กำลังให้ชุดสืบสวน เร่งติดตามหาตัวคนร้ายอยู่นะครับ
ก็จะไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุต่าง
ว่าจะเจอรถจักรยานยนต์ลักษณะแบบนี้
ในช่วงเวลาแบบนี้มีรถต้องสงสัยแบบไหนยังไงบ้าง
แต่เบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องสงสัยนะฮะ
ผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่ใส่เสื้อสีแดงรูปร่างทวม

ส่วนผู้หญิงที่ซ้อนสวมเสื้อสีขาว
จักรยานยนต์เนี่ยที่ใช้เนี่ยคือสีขาวนะฮะที่ขี่มาก่อเหตุอืม